แต่ว่าจะขับรถไปไหนมาไหนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันให้ดี
เพราะเราก็เตือนกันแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน
มันมีกรณีที่พี่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขับรถมาถึงสี่แยก
กลับรถกำลังว่าหลบรถแล้วคุณผู้ชม

แล้วทำให้เขาชนกับเกาะกลาง
อุบัติเหตุอะไปดูเหตุการณ์กันเลยคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แม่ดีนะคะที่มาในจังหวะที่ไม่เร็วมากนัก

พี่เขาก็พยายามขับรถมาตามช่องทางปกติ

อะต้องบอกนะอย่างหนึ่งคือเส้นมันไม่ชัด

แล้วตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังทำทางอยู่หรือเปล่า

คุณผู้ชมเอามาดูกันว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
จุดนี้คือสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านช่วงจะเลี้ยวเข้าถนนจรัญญานนท์หมู่หก
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ก็มีการบันทึกเหตุการณ์นี้จากกล้องวงจรปิดได้
ทะเบียนหนึ่งกไก่ดเด็กหนึ่งสี่สองสองฉะเชิงเศร้า
ทะเบียนกไก่ททหารสี่สี่หนึ่งเจ็ดฉะเชิงเศร้าตีคู่มาคือขับตามมานี่แหละ
แต่ยังไงเนี่ยมันไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์
ทำให้คนขับจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวเราไปสอบถามคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็คือเนี่ยค่ะ
พี่เจริญสุริยมาตรกำลังนั่งจับเข่าอยู่แบบนี้
พี่เขาบอกตัวเองกำลังจะเลี้ยวเข้าถนนจรรยานนท์นี่แหละ
ก็ขับตีคู่มากับรถยนต์แต่จู่ก็ถูกขับเบียด
แล้วก็เฉียวจนเขาเสียหลักล้มลงได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็น
แต่ล่าสุดนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็มาช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวพี่เจริญส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แต่หลังจากนี้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วใช่ไหมคะ
ตำรวจก็จะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
ตกลงมายังไงเบี่ยงผิดเลนไหม
เพราะว่าดิฉันเห็นว่าตรงนั้นมันเป็นสี่แยกใช่ไหม
ก็เลยอาจจะไม่ได้สังเกตมุมขวา

ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะถ้าดูจากภาพแล้วนะ เห็นไหม

อาจจะไม่เห็นว่าด้านขวามอเตอร์ไซค์กำลังจะเบี่ยงซ้ายนิดนึง

อย่างนี้ก็เดี๋ยวตรวจสอบกันอีกทีนึงว่ากันไป
แต่สิ่งที่เราอยากจะย้ำเตือนคุณผู้ชมก็คือว่า

ด้วยเพราะดีนะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายเนาะ
ใช่แล้วค่ะที่เห็นแบบนี้เพราะเรานั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ